คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราตามความคืบหน้าเรื่องนี้ให้
มีพี่ชายของเด็กผู้หญิงผู้เสียหายเขาโพสต์เอาไว้เป็นภาพน้องสาว

แล้วก็บอกว่าน้องสาวเนี่ยเขาสอบไม่ผ่านวิชาฟิสิกส์

ครูก็เลยให้แก้ผลสอบด้วยวิธีการสามอย่างให้เลือก
น้องสาวก็เลือกวิธีการเข้าโครงการเผาถ่าน
แต่ปรากฏว่าขณะที่เผาถ่านอยู่เนี่ย
ไหม้หน้าไหม้ตัวเต็มไปหมดเลยอะค่ะ
น้องเขาบาดเจ็บเพื่อนน้องก็เจ็บด้วยนะ
ปัญหาก็คือครูประจำวิชาจริงแล้วก็ต้องดู
ก็ต้องอยู่ในโครงการก็ต้องเฝ้าดูการเผาการอะไรมันใช้ไฟมันอันตราย
ครูไม่อยู่ดูและครูก็ไม่รับผิดชอบเลยจากเหตุการณ์นี้

คนก็เลยถามว่าเอาโครงการแบบนี้ลักษณะแบบนี้มันต้องมีครูที่คอยดูแลควบคุมไง
มันเผาถ่านมันใช้ฟืนใช้ไฟนะมันอันตรายนะ

เด็กผู้หญิงคนนี้ที่เป็นผู้เสียหายเรียนอยู่มหกนะคะ

ในพื้นที่อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น
พี่ชายของน้องชื่อว่านายโอรานลันบุตรอายุสามสิบเอ็ดปีเป็นคนโพสต์ภาพโพสต์เรื่องราวนี้นะคะ
และนายโอรานพี่ชายของเด็กผู้หญิงผู้เสียหายเขาบอกว่าเขามีประวัติการรักษา
มีคลิปเสียงการไกล่เกลี่ยระหว่างฝ่ายนักเรียนที่เจ็บกับครูประจำวิชาฟิสิกส์
คนกลางเป็นผู้นำชุมชนคณะครูและผอโรงเรียนเมื่อสี่กันยายนที่ผ่านมา
ก็เพราะว่า หลังเกิดเหตุ มีแค่ผอโรงเรียนมาให้กำลังใจ แล้วก็บอกกับครอบครัวว่า
ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายได้เลยนะ
ทางครอบครัวเขาเรียกเงินค่าเสียหาย

แค่อยากจะให้อาจารย์มาคุย
มาต่อรองมารับผิดชอบ
เพราะตอนนี้อาจารย์ประจำวิชาฟิสิกส์เนี่ยค่ะ

ไม่ให้แม้แต่บาทเดียวแล้วก็บอกว่า
ความผิดของเด็กเอง ที่ผ่านมามีการไกล่เกลี่ยกันไปแล้วค่ะ
อาการของน้องดีขึ้นตามลำดับแผลไฟไหม้ก็ไม่รู้ว่าจะหายร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า
ก็ต้องเป็นแผลเป็นไปตลอดชีวิตนะคะตอนนี้กลับมาพักรักษาตัวที่บ้านแล้วนะคะ
โอ้โห สิ่งที่ครอบครัวเขาถามถึงก็คือ
ความรับผิดชอบของครูประจำวิชาฟิสิกส์ที่เปิดโครงการนี้
ให้เด็กเข้าโครงการนี้เพื่อแก้ผลสอบตกอะทำไมไม่รับผิดชอบอะไรเลย

มันเข้าหน้าด้วยนะหน้าก็เป็นแผลอะ
แขนมือนิ้วเนี่ยขาเนี่ย
แล้วเด็กผู้หญิงเสียโฉมนะแบบเนี้ย ใช่
เราให้คุณจิรายุทธ์บุญชูนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะไป
เจอกับน้องผู้บาดเจ็บอะนะคะ เรียกว่าน้องแอมเป็นนามสมมุตินะ
น้องแอมอายุสิบเจ็ดบาดแผลเต็มตัวเลยทั้งหน้าทั้งแขนทั้งขาเนี่ยค่ะ
แล้วก็แผลบางส่วนมันยังไม่หายดีคุณภาคภูมิมันยังอักเสบอยู่เลย
คุณหมอก็ปิดแผลไว้ไม่ให้ติดเชื้อน้องแอมบอกว่าเธอกับเพื่อน
ในห้องสอบกลางภาควิชาฟิสิกส์เนี่ยสอบไม่ผ่าน
ครูก็เลยให้แก้ผลสอบมีสามทางเลือก
ทางเลือกแรกสอบใหม่จนกว่าจะผ่านสอบกี่รอบก็ได้
ทางเลือกที่สอง ซื้อสิ่งของตามที่ครูต้องการมาส่งให้ครู
มีทางเลือกนี้ด้วยแต่น้องบอกแค่นี้นะไม่ได้บอกว่าครูให้ซื้ออะไร
ทางเลือกที่สามทำโครงการเผาฟืนเพื่อสกัดน้ำส้มควันไม้
อันนี้ก็เป็นลักษณะการปฏิบัติปฏิบัติเลยอย่างนี้
ให้แบ่งกลุ่มละห้าคนน้องแอมก็เลยบอกว่า
หนูกับเพื่อนอะเลือกข้อที่สาม ที่ไม่เลือกข้อหนึ่งก็เพราะรู้ว่า ทำไมฮะ
สอบกี่ทีก็คงไม่ผ่านมันยากมากจริง อ๋อสอบกี่ทีก็ได้จนกว่าจะผ่าน
แต่น้องบอกไม่ผ่านหรอกไม่อยากจะสอบอะ
แล้วข้อสอง ข้อสองคือถ้าเกิดให้ไปซื้อของตามที่ครูต้องการ
เอามาให้ครูก็ต้องไปขอเงินพ่อแม่ไง

อยากจะรบกวนเงินพ่อแม่ก็เลยเอาเป็นภาคปฏิบัติก็แล้วกัน
เข้าโครงการเผาฟืนนี่แหละ
ทีนี้ค่ะช่วงก่อนเกิดเหตุสิบหกถึงสิบเก้าสิงหาคม
ตัวน้องแอมกับเพื่อนก็เลยรวมกลุ่มกันห้าคน
ตามโครงการนะคะต้องรวมกลุ่มให้ได้ห้าคน
ก็ช่วยกันนะตัดไม้ทำฟืนยัดใส่เตาเผา
หลังอาคารเรียนนะคะก็ทำแบบนี้
ช่วงเย็นสิบเก้าสิงหาคมเริ่มจุดไฟเผาค่ะ
ต่อมาเย็นวันที่ยี่สิบสิงหาคมตัวน้องแอมกับเพื่อนก็ไปดูที่เตาเผา
แต่ครั้งนี้ไปกันสี่คนเพื่อนอีกคนนึงติดงานไม่ได้มาร่วมด้วย
จริงในกลุ่มต้องมีห้าแต่วันเกิดเหตุไปแค่สี่
ไปดูที่เตาเผาปรากฏว่าอ้าว ไฟมันดับ
ก็เลยไปหาครูที่ห้องพักครูจะขอคำปรึกษาว่า
ครูคะไฟมันดับต้องทำยังไงต่อ แต่ครูไม่อยู่ค่ะ ครับ
แอมกับเพื่อนก็เลยหารือกันว่าวันนี้มันเป็นวันสุดท้ายแล้ว
วันสุดท้ายของโครงการนี้เอายังไงดีไปหาครูที่ห้องพักครู
ครูก็ไม่อยู่ก็เลยตัดสินใจ ไปซื้อน้ำมันเบนซินมา
อันนี้คือตัดสินใจเอง ตัดสินใจเองค่ะ
ซื้อน้ำมันเบนซินมาแล้วก็ไปราดลงในปล่องด้านบนของเตาเผาแบบเนี้ยค่ะ ครับ
พอราดลงไปผ่านไปสักประมาณหนึ่งนาทีเพื่อนของน้องแอมกำลังจะปิดฝาเตานะคะ
แอมนั่งคุกเข่าก้มลงไปมองในเตาเผาว่าน้ำมันมันไหลลงไปด้านล่างหรือเปล่า
เพราะราดน้ำมันข้างบนก็เลยอยากรู้ว่ามันไหลลงไปด้านล่างไหม
ก็เลยคุกเข่าก้มไปแบบเนี้ยค่ะ แล้วฝาข้างบนปิดแล้วด้วย
ปรากฏว่าไฟลุกพลึบเลยทีเนี้ย มันก็โผล่มาช่องข้างล่างพอดี
นี่ไงพลึบแบบนี้เข้าหน้าเข้าตัวเข้าแขนเต็มไปหมดแล้วเพื่อนที่อยู่ด้านบนอะ
ไฟมันก็ลุกไปด้านบนด้วยนะเพื่อนอีกสามคนก็เจ็บเหมือนกัน
โดนไฟลวกเหมือนกันนะไม่ใช่แค่น้องแอมคนเดียวที่โดนไฟลวกอะ
อืมเนี่ยคือเจ็บกันหมดเลยอะ
มันไม่รู้ค่ะว่ามันจะมีเชื้อเพลิงอยู่ในเตาเพราะว่ามันมองไม่เห็นค่ะ
ก็เลยพากันหยดลงไปโดยไม่ได้ดูอะไรค่ะตอนนั้นออกร้อนมากค่ะ
ก็เลยวิ่งไปห้องน้ำเพื่อไปอาบน้ำให้มันเย็นแต่ก็ว่าก็เย็นเฉพาะตอน เอาน้ำโดนตัวค่ะ
พอไปนอนโรงพยาบาล อยู่โรงพยาบาลประจำอำเภอหนึ่งคืน
ก็โดนส่งตัวไปที่จังหวัดก็หมอก็ ลอกหนังออกหนังที่มันเป็นสีดำ
วันนั้นตอนเลิกเรียนครูประชุมอยู่ค่ะครูเลยไม่ได้มาดูค่ะ
ปกติเขามาดูไหม อ่าปกติก็ นานนานมาครั้งค่ะ
วันนั้นประชุมอยู่ค่ะครูเลยไม่ได้มาดูค่ะ
คือการ เผาฟืนเผาถ่านเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของวิชาฟิสิกส์ได้
ก็เนื่องจากมันจะมีการสกัดน้ำส้มควันไม้เขาไปใช้ในการเกษตรได้ฮะ
แล้วมันก็เป็นภาคปฏิบัติแล้วก็เตาเผาตรงนี้มันเป็นเตาที่ใช้ท่อซีเมน
สองท่อวางต่อกันนะคะอืมด้านบนก็มีฝาซีเมนปิดครับ
ฝาปิดก็มีรูตรงกลาง ท่อที่อยู่ด้านล่างก็เจาะรูกว้างประมาณสักสิบสองนิ้วได้ อืม
ก็จุดไฟเตาถ่านเพื่อเผาถ่านอะ อ่าคือนอกจากได้ฟืนแล้วเนี่ยได้ถ่านแล้วเนี่ย
เดี๋ยวมันจะได้ สกัดสารสกัดน้ำส้มควันไม้มาด้วยนะฮะ
ก็มันก็เลยเกี่ยวข้องกับวิชาฟิสิกส์อะไรพวกนี้ ใช่ก็เป็นเหมือนภาคปฏิบัติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีภาคข้อสอบข้อเขียนก็มีภาคปฏิบัติอะไรแบบนี้
ทีนี้ท่านผู้ชมฟังเรื่องราวจากน้องแอมแล้วเนี่ยอ่าถ้าคิดนะจากขณะนี้นะ อืม
ท่านผู้ชมคิดว่าครูผู้สอน ต้องรับผิดชอบไหม อ่าในมุมของครูเขาบอกว่า
เอาก็ใช่แหละโครงงานเนี้ยให้เด็กเลือกทำค่ะแต่ครูไม่อยู่นะอืม
ช่วงเวลานั้นครูไม่ได้อยู่นะแล้ว เด็กพอไฟมันดับก็ไปซื้อน้ำมันมาราดอะไรกันเองอะไรอย่างนี้
มันก็ไฟไหม้ขึ้นนะ ตอนเด็กดิฉันเรียนสายวิทย์คณิตค่ะ
ฟิสิกเคมีชีวภาคปฏิบัติเรียนหมดต้องมีครูอยู่นะคะ
ในห้องเคมีห้องฟิสิกส์ที่ต้องมีภาคปฏิบัติเพราะมันอันตรายค่ะ
สมผิดผสมถูกจุดผิดจุดถูกมันพลึบเลยอย่างนี้จริงจริงนะ ถูกต้อง
อันนี้ก็ในมุมของน้องแอมกับครอบครัว ผู้ปกครองเขาก็ยอมรับว่า
ตรงนี้คือครูต้องรับผิดชอบไม่ใช่ปล่อยให้เด็กคิดเองทำเองแล้วมันเกิดอุบัติเหตุขึ้น
นะฮะพี่ชายบอกว่าหลังจากรู้ข่าวว่าน้องสาวถูกไฟคลอกนะครับ
ก็รีบไปดูที่โรงพยาบาลครั้งแรกที่เห็นนี่โอ้โหบอกรับไม่ได้เลย
เนื้อตัวของน้องเต็มไปด้วยบาดแผลผิวหนังเนี่ยดำไปหมด
พอรู้ถึงเหตุการณ์ก็เลยติดใจว่าทำไมครูถึงให้นักเรียนทำโครงการที่เกี่ยวข้องกับไฟ
เพราะเป็นเรื่องที่อันตรายมากแล้วช่วงเวลาที่นักเรียนตรงไปทำโครงการเนี่ย
ลงไปจุดไฟเนี่ยทำไมครูไม่ลงไปควบคุมการปฏิบัติ
จึงเรียกร้องให้ครูประจำวิชามารับผิดชอบมาชดใช้ค่าเสียหายเกี่ยวกับการรักษาพยาบาลทั้งหมด
มาเจรจาแล้วแต่ครูบอกว่าขอให้น้องอาการดีขึ้นก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยคุยกัน
จนกระทั่งสองกันยายนก็ขอให้ครูมาเจรจาอีกครั้งหนึ่ง
ครูก็อ้างว่าติดภารกิจต้องพาเด็กไปแข่งทักษะ
ขอเลื่อนเป็นสี่กันยา ครูก็เข้ามานะฮะสี่กันยามา
ทางบ้านก็บอกว่าขอค่าชดใช้เยียวยาหนึ่งแสนบาท
แต่ไม่ได้หวังว่าจะได้แสนนึงอะไรอย่างนั้นนะก็แค่ว่าตั้งเอาไว้อย่างเงี้ย
ครูจะว่ายังไงก็ว่ามานะครับ ขอให้เหมาะสมก็แล้วกันนะ
เพราะว่าหลังจากน้องแอมป่วยทางบ้านก็ทำงานไม่ได้
ต้องไปดูแลที่โรงพยาบาลแต่ครูบอกว่าไม่ใช่ความผิดของเขา
เพราะเขาได้สอนวิธีการทำทั้งหมดให้เด็กไปแล้ว แล้วเงินที่เรียกร้องมา
ก็ไม่มีให้ เมื่อการเจรจาครั้งแรก ไม่ลงตัวนะครับ
พี่ชายก็เลยโทรไปหาครูอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าทีนี้แม่ของครูรับสาย
แม่ของครูบอกว่าถ้าอยากได้ค่าเสียหายก็ไปฟ้องร้องเอา
ถ้าไม่มีคำสั่งสารให้จ่ายค่าเสียหายแม้แต่บาทเดียวก็ไม่จ่ายให้
ก็คือทางอาจารย์ ทางโรงเรียนหรือว่าท่านผอเนี่ย
ก็ได้ช่วยเหลือ มาเป็นบางส่วนครับแต่อ่าอยาก อยากให้ทาง อ่า
อาจารย์ผู้สอนครับผมคุมสอบเนี่ยคุม ออกมารับผิดชอบหน่อย
อย่างนี้ครับเพราะว่าคุยกันไม่ได้อาจารย์ต้องมีส่วนรับผิดชอบเต็มอยู่แล้ว
หนึ่งเป็นวิชาของอาจารย์เองครับผมสองก่อนจะให้นักเรียนทำโครงงานเนี่ย
คุณต้องคำนึงถึงความปลอดภัยก่อนแล้วก็เตาที่จะให้น้องไปทำเนี่ย
มันมีความปลอดภัยมากแค่ไหนทางเราไม่อยากไม่อยากให้เป็นเรื่องเลยฮะ
ไม่อยากให้เป็นเรื่องเลยแต่แต่ที่มันเป็นเรื่องขึ้นมาก็เพราะ อ่า
ทางอาจารย์ไม่ไม่ยอมรับแค่นั้นเองครับผม แล้วก็มีฝั่งของแม่อาจารย์เนี่ย
ก็บอกว่า ถ้าอยากได้ค่าเสียหายหรือค่าอะไรให้ไปฟ้องเอาเองบาทเดียวก็ไม่จ่าย
บอกอย่างนี้เลย เรื่องนี้ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทราบแล้วนะครับ
นายเกียรติศักดิ์หอมพิกุลรองภูมิในการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
มัธยมศึกษาเขตยี่สิบห้าจังหวัดขอนแก่น พอทราบเรื่องก็เลยลงมาพื้นที่เกิดเหตุนะครับ
มาที่โรงเรียนที่ครูคนนี้สอนอยู่นะครับโดยบอกว่าเบื้องต้นได้มอบเงินเยียวยาให้กับเด็กนักเรียนที่บาดเจ็บแล้วหนึ่งหมื่นบาท
ส่วนทางโรงเรียนก็มอบให้ก่อนหน้านี้ไปแล้ว สองหมื่นแปดพัน บาท ประเด็นที่ว่าช่วงเวลาที่นักเรียนกลุ่มนี้มาทำโครงการกันเนี่ย
ทำไมครูประจำวิชาไม่มากำกับดูแลเนื่องจากมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของไฟนะครับ
เรื่องนี้ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจะสืบสวนหาสาเหตุและจะตั้งกรรมการขึ้นมาไต่สวน
เพื่อหาข้อเท็จจริงนะครับ อืมทีเนี้ยค่ะ
ครูผู้สอนวิชาฟิสิกส์ท่านนี้ก็ยังไปสอนหนังสือตามปกติ ครับ
แล้วก็คุณครูนักเรียนในโรงเรียนก็ไม่ให้สัมภาษณ์กับสื่อนะคะ
นักข่าวของเราบอกว่าเหมือนกับโรงเรียนก็สั่งห้ามอะผอก็สั่งห้ามไม่ให้สัมภาษณ์อะไรแบบเนี้ย
แต่เบื้องต้นตอนนี้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงเรียบร้อยแล้วนะคะ
คือมองว่าทางครอบครัวคงไม่ได้อยากจะได้เป็นแบบโอ้โหตัวเงินอะไรเยอะหรอก
คงจะเป็นความรู้สึกเรื่องของน้ำใจมากกว่าคือถ้าคุณครูมาแสดงความรับผิดชอบ
มาถามถ่ายแสดงน้ำใจสักนิดหนึ่งก็น่าจะดีอืม
มันก็เป็นอุทาหรณ์ให้ได้ทุกฝ่ายนะฮะเด็กก็จำไว้ด้วยนะครับ
ว่าถ้ามันมีอะไรที่ไม่แน่ใจจริงจริงก็อย่าไปฝืนอ่าค่ะ
บางทีมันผิดพลาดกันได้ของพวกนี้นะครับ